ตำรวจภูทรภาคหนึ่งลงพื้นที่ไปติดตามคดีที่คนร้ายทำร้ายรองประธานสภา
เทศบาลเมืองอยุธยาจนบาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องน้ำของร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ล่าสุดสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ

กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เมื่อกลางดึกวันศุกร์ที่ผ่านมา
ขณะที่นายทศพรวิชิตพงศ์
รองประธานสภาเทศบาลเมืองอโยธยา

ได้พูดคุยกับนายดันัยอยู่ทองอายุ สามสิบสอง ปี
และมีการกอดคอกันภายในร้าน
โดยไม่มีทีท่าว่าอีกฝ่ายจะไม่พอใจ
ถึงขั้นตามไปทำร้ายระหว่างที่เขาไปเข้าห้องน้ำ

ซึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารให้เดินตามออกไปด้วย
แต่นายทศพรไม่ได้กลับเข้ามา
พนักงานในร้านเห็นผิดสังเกตจึงเข้าไปตรวจสอบพบว่า
เจ้าตัวนอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำจึงรีบแจ้งกู้ภัยส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
จนช่วงเช้าเจ้าตัวอาการทรุดหนักต้องปั๊มหัวใจถึงสี่ครั้ง
จนในที่สุดไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้เสียชีวิตเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
ขณะที่ญาติบอกว่ามั่นใจว่าคนร้ายตั้งใจฆ่าคนตายเพราะลักษณะบาดแผลที่บาดเจ็บมีแค่บริเวณใบหน้าเท่านั้น ทำอย่างเงี้ยผมว่าถือว่าเจตนาฆ่านะ
เฉพาะส่วนส่วนบนส่วนลำตัวส่วนอะไรไม่มี คือมันจะอะไรแล้วแต่ถ้าจะพูดกันกระแทกกระทันว่ากัน อะไรกัน มันก็ควรที่ว่าจะลำตัวไม่ใช่ถึงกับใบหน้า ใบหน้ามันเป็นส่วนสำคัญที่สุดของร่างกาย
แกไปไปประจำแกจะไปอย่างนี้ไปง่ายของแกคนเดียว
โดยเฉพาะร้านนี้เป็นมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ มันไม่ใช่มีสถานที่ว่าวัยรุ่นเที่ยว
แล้วก็ไม่ใช่วัยรุ่นด้วย ไม่ใช่วัยรุ่นด้วยไม่ใช่เป็นร้านวัยรุ่นเลย
เจ้าของร้านอาหารที่เกิดเหตุเปิดเผยว่าคนตายเป็นลูกค้าที่ร้านมาประมาณห้าเดือนแล้ว
คืนวันเกิดเหตุช่วงใกล้ร้านปิด คนตายเดินมานั่งดื่มที่ร้านคนเดียว
ส่วนกลุ่มผู้ต้องหานั่งอยู่โต๊ะใกล้กันซึ่งจากภาพกล้องวงจรปิด
ก็ไม่มีทีท่าว่าทั้งคู่จะทะเลาะกัน
เมื่อคนตายเดินเข้าไปในห้องน้ำหลังร้านผู้ต้องหาก็เดินตามไปก่อเหตุ
ตอนแรกคิดว่าคนตายหกล้มหัวฟาดพื้นเองเพราะเจ้าตัวเมาก่อนมาถึงที่ร้าน แกก็นิสัยดีนะคะไม่ ไม่เคยมีปัญหากับใคร แกดื่มของแก
ร้องเพลง ไม่เกินเที่ยงคืนแกก็กลับเห็นก็กอดคอคุยกันเต้นด้วยกันกินเบียร์ด้วยกันเราก็เขาเด็กก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมีปัญหาอะไรกันคือดูจากในในร้านเราไม่น่ามีปัญหา รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคดีนี้
หลังตำรวจสามารถจับผู้ต้องหาสองคนตามหมายจับของศาลจังหวัดพระนครศรี
เหตุจริงเพราะไม่พอใจคำพูดของนายทศพรที่พูดจาท้าทายเมื่ออีกฝ่ายเดินไปเข้าห้องน้ำก็สบโอกาสเดินตามไปด้วยก่อนจะช่วยกันลงมือทำร้ายและกลับไปที่พัก
มือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากนี้นายดนัยเคยถูกจับในคดีค้ายาเสพติดในพื้นที่สน.สายไหมด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน